ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
จริงคนที่ได้รับผลกระทบกับโควิด สิบเก้า นี่หลากหลายอาชีพมาก
ใช่นะครับก็โดยเฉพาะผู้ประกอบการแล้วก็สารกิจการต่างนะครับ
แล้วก็นักดนตรีนักร้องสถานบันเทิงธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ย

จะมีมาตรการในการผ่อนคลายอะไรอย่างไร
เพื่อคนกลุ่มนี้หรือไม่ติดตามการวิเคราะห์
จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเชิญ
อาจารย์ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ เริ่มต้นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกรา จะเป็นสัปดาห์ที่ มีความหมายของคนหลายวงการเพราะว่าเขารอคอยกันครับ ครับ
การติดเชื้อ ประเมินสถานการณ์การคุมโรค
เพื่อจะนำไปสู่การพิจารณาว่าจะปลดล็อกคลายล็อก ได้มากน้อยแค่ไหน
กิจกรรมกิจการอะไรบ้างที่ขยับขยายได้ กิจกรรมกิจการอะไรบ้างที่ยังต้องควบคุม
เข้มต่อ ก็รอรุ้น ก็รอรุ้นเพราะว่า สภาพตอนนี้อยู่ในภาวะที่กิจกรรมกิจการวงการต่าง
เป็นภาวะของลมหายใจที่เรียกว่ารวยรินจริงๆหลายกิจกรรมหลายกิจการ โดยเฉพาะประเภท
ภัตตาคารร้านอาหารเนี่ย วันก่อนคุณธนิวันกุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารไทย
เจอหน้าผมก็บอกว่าได้ทำหนังสือร้องเรียนไปถึงนายกแล้ว
เพราะว่าร้านอาหารทั่วประเทศตอนนี้เป็นแสนร้าน อยู่ในภาวะเดือดร้อน แสนสาหัส
ปิดร้านไปแล้วมากมาย ที่ยังไม่ปิดก็อยู่ในภาวะที่เรียกว่าจมูกปริ่มน้ำ
ฉะนั้นเธอก็เรียกร้องให้สบค ขยับเวลาที่จะ
ให้นั่งกินในร้านได้ไปถึงห้าทุ่มได้ไหม
จากสามทุ่มเนี่ย ขยับไปถึงห้าทุ่ม
จะได้มีรายได้พอที่จะมาพยุงกิจการรักษาร้าน
พอมีรายได้ที่จะพนักงานรักษาพนักงานเอาไว้ได้
ซึ่งเรื่องนี้คุณกลินสารสิน ประธานกรรมการหอการค้าไทย
และสภาหอการค้า ก็พร้อมจะสนับสนุน
ข้อเรียกร้องของสมาคมภัตตาคารไทยของคุณธนิวัน
คุณเหมียวอยู่เหมือนกัน ถัดมาอีกประเภทหนึ่ง
คือคุณธนากร คุปจิตตะ คุณธนากรเนี่ยเขาเป็น
เลขาธิการสมาคมธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทยครับ
เขาบอกว่า ข้อเรียกร้องเพิ่มเติมจากที่สมาคมภัตตาคารเรียกร้องคือ
ขอให้สบค ผ่อนคลาย ให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ภายในร้านได้
เพราะว่าธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็ผูกไว้กับร้านอาหาร
เดือดร้อนกับเรื่องนี้เยอะแยะไปหมด ถัดมาประเภทแวดวงคนบันเทิง
วันก่อนคุณคณาวุฒิทองไทยหรืออาจารย์ไข่มาริหัวหน้า ศิลปินคนดังที่ทำหน้าที่เป็นประธานเครือข่าย
คนบันเทิงอีกอาชีพแห่งประเทศไทย เขาก็นำคณะมาคุยกับผม
ทั้งตัวแทนผู้จัดรายการคอนเสิร์ต ทั้งตัวแทนศิลปินตลก
ตัวแทนนักดนตรี ตัวแทนคนที่มีหน้าที่จัดคอนเสิร์ต
เขามาบอกว่าขอ เรียกร้อง ให้สนับสนุน ความช่วยเหลือจากรัฐบาล
เพราะคนเหล่านี้อยู่ในภาวะลำบากมาก ไม่มีรายได้ ไม่มีงานทำ
แล้วก็แปลกตรงที่ว่า เป็นอาชีพที่ถูกลืม คือ คราวที่แล้วที่ ตกงานกันตั้งแต่ปีกลายนะ
ที่เขาไปขึ้นทะเบียน แล้วก็จ่ายห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน สามเดือนเนี่ย
เขาบอกว่าพวกเขาไม่อยู่ในกรอบที่ได้รับการช่วยเหลือ
คราวนี้ไอ้ที่ว่าจะได้เดือนละสามพันห้า สามพันห้า สองเดือน
ก็ตกสำรวจอีกเออแล้วประกันสังคมก็ไม่ได้
เงินช่วยเหลือพิเศษใดๆก็ไม่ได้ ข้อเสนอของอาจารย์ไข่มาลีหัวหน้าและคณะ
มีหลายข้อครับซึ่งก็คล้ายคล้ายกับอาชีพต่างต่างเนี่ย
คือขอให้เข้าถึงสินเชื่อเรื่องพักหนี้พักดอก
แล้วก็อยากให้รัฐบาลพิจารณาสนับสนุน
ค่าเช่าสถานที่ประกอบการบางส่วน เพราะว่าถ้า
รัฐบาลสนับสนุนตรงนั้นเนี่ย ก็จะได้ช่วยแบ่งเบากันไปได้
แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือว่าจังหวัดไหนเป็นจังหวัดสีขาว คือจังหวัดที่ปลอดเชื้อ
ยี่สิบแปดวัน น่าจะขอให้ จัดคอนเสิร์ตได้
อันนี้เป็นเสียงร้องจากผู้จัดตัวแทนผู้จัดคอนเสิร์ต คือคุณธเนศสุขวัฒน์
คือจังหวัดไหนที่ ยี่สิบแปด วันไม่มีผู้ติดเชื้อเลยเขาเรียกว่าจังหวัดสีขาว
ให้จัดคอนเสิร์ตได้ไหม เขาจะได้มีรายได้กัน
แล้วเขาก็รับปากว่าถ้าจัดคอนเสิร์ตได้เนี่ย เขาจะระมัดระวัง ให้เป็นไปตามข้อปฏิบัติ
ของสบคว่าต้องอยู่ห่างกันเท่าไหร่อะไรอะไรต่างเนี่ยนะ
อาจารย์ไข่มาริวน่าบอกผมว่าไม่มีครั้งไหนคราวไหนที่ คนบันเทิงอยู่ในภาวะ ลำบากเท่าคราวนี้
ยิ้ม วันก่อนที่มาบอกผมว่า นี่คือยุคที่ลำบากแรงแค้นที่
สุดของอาชีพศิลปินตลก เพราะว่า ไม่มีสถานที่ให้แสดง อัน
ที่จริงพวกศิลปินตลกเนี่ย เขาลำบากมาก่อนโควิดจะมาแล้ว
นะครับ เพราะว่าตลกคาเฟ่ มันหายไปนานแล้ว ล่มสลายไปนาน
แล้วล่าสุดเมื่อวานซืนเนี่ยศิลปินอีกกลุ่มหนึ่งก็รวมตัว
กัน ไปยื่นข้อเรียกร้อง คล้ายๆกับกลุ่มของอาจารย์ใหม่นั่นแหละ ของอาจารย์
ใครคือกลุ่มศิลปินลูกทุ่ง คราวนี้นำโดยคุณทศพลหิมพานต์
นักร้องเพลงแหล่และคณะก็บอกว่าเขาอยู่ในภาวะเดียวกัน
คือไม่มีงานไม่มีรายได้ ไม่มีเงินเก็บ นี่จะเห็นว่าแต่ละ
กลุ่มเนี่ยรอ รอปลดล็อกรอความช่วยเหลืออยู่ทั้งนั้น แล้ว
ถึงที่เป็นปัญหามากก็คือว่า ถึงแม้จะปลดล็อกคลายล็อก
แล้ว สถานการณ์ที่จะเป็นภาวะปกติที่จะกลับคืนมาโดยเร็ว
นั้นคงยากครับ เพราะว่าปัญหาตอนนี้คือประชาชนอยู่ ใน
ภาวะอารมณ์ที่ ไม่มีอารมณ์จะจับจ่ายใช้สอยไม่มีอารมณ์
อยากจะไปเที่ยว สถานการณ์ของ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการ
ท่องเที่ยวโรงแรมร้างร้านอาหารว่าง ทั้งทั้งที่จริงจริงทาง
การไม่ได้สั่งปิด ไม่ได้ห้ามเดินทางด้วย เจ้าของธุรกิจ
โรงแรมก็กลายเป็นกลุ่มธุรกิจที่ ชอกช้ำที่สุด อีก อีกแขนง
หนึ่งในยามนี้ ผมได้ฟัง คุณมาริสาสุโกศล นายกสมาคมโรง
แรมไทย ระบายความรู้สึกแล้ว สะท้อนใจมากครับ เธอบอกสอง
ประโยคที่เรียกว่าเป็นประโยคที่เธอต้องการส่งสัญญาณ
ให้ ผู้มีอำนาจและใครใครได้รู้ เรื่องหนึ่งเธอบอกว่า เป็น
เรื่องที่หนักที่สุดตั้งแต่มีชีวิตมา เรื่องที่สอง สิ่ง
ที่ธุรกิจโรงแรมเจ็บปวดที่สุดคือการต้องปลดพนักงาน
ข้อที่สามเธอบอกว่าเงินที่โรงแรมสะสมไว้เพื่อดูแลพนัก
งาน หมดไปแล้ว หมดไปแล้ว เห็นไหมครับว่า สถานการณ์โควิด
ที่มารอบใหม่คราวนี้ ทำเอาเกือบทุกอาชีพ ส่งผลกระทบ
ไปหมด เขาถึงเปรียบว่า เกิดสงครามโลก ยังส่งผลกระนบกระทบ
น้อยกว่าสงครามโรค นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ที่
จะต้องรอลุ้นว่า สัปดาห์นี้ปลายปลายสัปดาห์ มาตรการผ่อนปรนจะ
ออกมาประการหนึ่งประการใดหรือไม่ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
ก็ต้องจับตามองอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการ
วันนี้สบคชุดใหญ่ก็มีการประชุมด้วย
แล้วก็พรุ่งนี้จะมีการประชุมคอรมอลด้วยนะครับ